พระมหาสมปองขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เร่งให้การช่วยเหลือทีมหมูป่าอาคาเดมี่ค่ะ
พระมหาสมปองตลปุตโตพระนักเทศชื่อดังได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
โดยท่านบอกว่าตอนนี้เข้าสู่วันที่แปดของการค้นหาแล้ว
ก็ในในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายตอนนี้
เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายก็เร่งให้การช่วยเหลือและค้นหากันอย่างสุดความสามารถ
โดยเชื่อมั่นว่าจากประสบการณ์และความชำนาญ
รวมทั้งความอดทนของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกคน
ล้วนต่างทำงานเต็มที่และเกินกำลัง
ทำให้การดำเนินภารกิจครั้งนี้ประสบความสำเร็จ

เหนื่อย ถึงจะอยู่ไกลแต่ก็ให้กำลังจิตกำลังใจ
ทุกหน่วยงานทุกคนทุกท่านทุกหัวใจ
ที่ทำงานอย่างเต็มที่เต็มความสามารถ เกินกำลังด้วยซ้ำไป
เห็นสลบสไลกันมากมาย ก็ขอให้กำลังใจทุกๆคนและทุกท่าน
สำคัญที่สุดณตอนนี้ไม่มีข่าวดีไหน ไม่มีใครที่ยิ่งใหญ่
ไม่มีใครจะทำความสุขให้คนไทยเท่ากับหมูป่าอะคาเดมี่ทั้ง สิบสาม ท่าน
ที่จะออกมา อยากพบอยากเจออยากคุยหน้าทีวีก็ยังดี
ได้เห็นได้ฟัง ได้รู้จักตัวตน ทีม ความอดทน ขอให้
ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฝึกฝนมา พาตัวเองออกมาตรงนี้ให้ได้
ทั้งสิบสามคนที่ยังติดอยู่ในถ้ำหลวงคือคนแปลกหน้าที่ทุกคนอยากเจอ
มากที่สุดในตอนนี้และขอให้คนไทยทุกคนส่งกำลังใจ
สวดมนต์ไหว้พระให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ